ยิ้มให้คุณผู้ชมกว้างก่อนเพราะจะแจ้งข่าวร้าย
เย็นนี้ปั๊มน้ำมันน่าจะต่อแถวกันยาวโดยเฉพาะรถที่ใช้น้ำมันดีเซล
ล่าสุดคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบงนะครับ
นะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับดีเซลจะปรับขึ้นหนึ่งบาท
จากวันนี้ สามสิบสอง บาท เก้าสิบสี่ สตางค์จะเป็น สามสิบสาม บาท เก้าสิบสี่ สตางค์
มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปต้นไปครับ ไม่โกรธกันนะครับ
เมื่อกี้ยิ้มให้แล้วพอดีต้องแจ้งข่าวร้าย
เผื่อว่าคุณผู้ชมเดินทางกลับบ้านเลี้ยวเข้าปั๊มก่อนนะคะ